สมาคมนักธุรกิจสัมพันธ์แห่งประเทศไทย
ได้จัดทำเครื่องกระดาษโครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริ
ที่ใช้ประกอบในพิธีบำเพ็ญกุศลกงเต็ก
อุทิศถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทร

ขณะนี้ความคืบหน้าไปมากกว่าร้อยละแปดสิบแล้วครับ
จากการที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชานุญาต
ให้สมาคมนักธุรกิจสัมพันธ์แห่งประเทศไทย
อุทิศถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทร

ณพระที่นั่งดุสิตมหาประสาทในพระบรมมหาราชวัง
เป็นคณะที่สี่ในพระราชพิธีบำเพ็ญกุศลพระบรมศพ
วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้นะครับ
ซึ่งคณะสงฆ์จีนนิกายดำเนินพิธีกงเต็กหลวง
ประเพณีโบราณที่สืบทอดกันมา
ส่วนทางสมาคมได้จัดทำเครื่องกระดาษที่จะเผาอุทิศถวาย
ในพิธีโยคะตันตระซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับในหลวงรัชกาลที่เก้า
ประกอบด้วยโครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริ
พร้อมด้วยบ้านเลขที่หนึ่งที่ประทับขณะทรงงาน
กังหันน้ำชัยพัฒนาและเครื่องบินปฏิบัติการฝนหลวง
โดยร้านโตเจียบเสงได้รับมอบหมายให้จัดสร้างในครั้งนี้ครับ
จุดเด่นของบ้านนะครับก็คือตัวนี้เราทำให้เหมือนจริงมากที่สุดเลย
ก็คือมีผนังนะครับเราเอาไม้มาซ้อนกันให้เหมือนบ้านที่ตีเกล็ดของจริงเลยครับ
ถ้าดูใกล้ๆก็จะเห็นครับว่าว่าเราซ้อนซ้อนตัวไม้เป็นเกล็ดเหมือนเหมือนเรือนที่ประทับของจริงเลยครับ
ตัวบ้านจะเป็น อัตราส่วนหนึ่งต่อยี่สิบห้านะครับ
ตั้งอยู่บน ภูมิสถาปัตย์ที่มีทั้ง ภูเขา มีทั้งน้ำ
แล้วก็ท้องนาพวกแปลงเกษตรสาธิตต่างๆครับ
แล้วก็มีกังหันลม ของโครงการช่างหัวมันด้วยครับ
ซึ่งขณะนี้นะครับโครงกระดาษจำลองของโครงการช่างหัวมันตามพระราชดำรินี้นะครับ
ก็สร้างเสร็จกว่าร้อยละแปดสิบเหลือเพียงเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมครับ
ส่วนเครื่องกระดาษซึ่งเป็นเครื่องบินปฏิบัติการฝนหลวง

ถูกสร้างขึ้นในอัตราส่วน หนึ่งต่อแปด

ปีกยาวข้างละ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ
จำลองลักษณะของเครื่องบินปฏิบัติการฝนหลวง

ขณะที่เครื่องกระดาษกังหันน้ำชัยพัฒนานะครับ
ได้จัดทำตามขนาดเท่าของจริง สองคูณหนึ่งจุดห้า เมตร
คาดว่าใกล้แล้วเสร็จตามกำหนดเช่นเดียวกันครับ